ภาพของอุบัติเหตุที่ต้องเตือนใจเตือนภัยบนท้องถนนกันนะครับ
กับแยกวัดใจที่ต้องแลกด้วยชีวิต
แยกมีไฟเขียวไฟแดง
แยกไม่มีสัญญาณไฟจราจร

เพราะบางคนเห็นไฟเหลืองไฟเหลืองก็เหยียบมิดเลย

แต่อีกฝั่งก็อาจจะออกมาเร็วเกินไป
ไปดูภาพเหตุการณ์ทั้งสองจังหวัดครับ

นี่ครับวงกลมสีแดงรถมาเร็วไหมฮะ

แล้วก็รถอีกฝั่งหนึ่งเขาคงสัญญาณไฟเขียวแล้วล่ะฮะ
เขาก็ออกจากแยกแล้ว
แต่ปรากฏว่ารถกระบะคันที่พุ่งมาเนี่ย
โอ้โหมาเร็วแบบไม่เหยียบเบรกเลยนะครับ
ก็ชนเข้าไปกับรถจักรยานยนต์ของนางหนูหน่อยดีกลางอย่างแรง
จนทำให้ทั้งรถทั้งคนกระเด็นกันไป
นับสิบเมตรบาดเจ็บสาหัสนะครับ

ก่อนส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาอาการอยู่ในขั้นโคม่า
ส่วนนายอำนาจจิ๋วนุษย์คนขับรถกระบะไม่ได้หลบหนีไปไหน
ตำรวจสพคงได้ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีแล้วนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณสี่แยกไฟแดงดอนใหญ่อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
จับภาพวินาทีขณะเกิดเหตุไว้ได้
เกิดเหตุในช่วงกลางวันนะ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของเมื่อวานนี้นะครับ

ที่สี่แยกวัดป่าหนองยะปล้องตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาลสิน

เพราะว่ารถกระบะคันสีขาวเนี่ย
พุ่งอย่างรวดเร็วจะข้ามฝั่งข้ามแยกไปทางนู้น
ในขณะที่ทางขวามีรถจักรยานยนต์เขาก็มาเร็วเหมือนกัน
ปรากฏว่ารถกระบะคันสีขาวเนี่ยนะครับ
ก็ชนกับรถจักรยานยนต์ของนายสวัสดิ์ยานเสถียร
ขับมาทางตรงเข้าอย่างจัง
จนทำให้นายสวัสดิ์กระเด็นแล้วก็เสียชีวิตคาที่
รถกระบะเนี่ยคุณขับข้ามแยกไปแล้ว
พุ่งตรงต่อเลยไม่หยุดไม่เบรก

เหลียวแลกับอุบัติเหตุในครั้งนี้นะครับ
เจ้าของกิจการห้องเย็นโอเล่เจ้าของรถกระบะสีขาวเนี่ย
ตอนหลังเห็นสภาพรถที่นายพัทยากรเหล่าชัยนำมาคืน

จึงนำรถไปบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองกาลสิน
ก่อนที่จะนำตัวนายพัทยากรเข้ามอบตัวเมื่อวานนี้
คือเจ้าของกิจการที่แท้จริง
ไม่ได้เป็นผู้ขับขี่รถคันนี้นะ
แต่ว่ามีรถที่ลูกจ้างนายพัทยากรเอาไปขับ

ก็นายจ้างก็เลยนำลูกจ้างเข้ามอบตัว

ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย
หลบหนีไม่หยุดรถและไม่ให้ความช่วยเหลือตามสมควร
และไม่แสดงตัวไม่แจ้งเหตุต่อเจ้าพนักงานที่ใกล้เคียงนะครับ
ก็เป็นโทษหลายคดีเลยนะฮะ